คุณผู้ชมคะอดีตพระกาโตะค่ะ
เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างที่เคยพูดเอาไว้เลย
เขาบอกว่าจะขายของออนไลน์ใช่ไหมล่ะ

ขายขนมคือแบบลูกค้าไปอุดหนุนเยอะมาก คนไป โอ้โหเร็วมาก

เดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะคะลีลาการขายของในโลกออนไลน์ค่ะ
อันนี้ทุกคนดูให้ดีๆเป็นขนมทองม้วนเคลือบมะพร้าวและมีงาด้วย
วันนี้ขอนำเสนอนะเป็นเขาเรียกว่า สินค้าชิ้นแรกของอดีตพระกาโตะที่อยากมาฝาก
อยากมาฝากทุกคนได้ลองกินลองทาน

ขอบคุณโอกาสขอบคุณทุกคนผมดีใจมากวันนี้น้ำตามัน เนอะมัน
มันมีความรู้สึกว่า เราตกลงมาแล้วเราตกลงมาแล้ว

มันเป็นบุญมหาศาลของผมบุญผ้าเหลืองมันมีแค่นั้นอะ
บุญพระเหลืองของผมมันมีแค่นั้น
แล้วผมมีความถึงแม้ว่าบุญผ้าเหลืองผมหมดอะ
แต่บุญในทางโลกอะบุญแห่งการเป็นฆราวาสมันยังอยู่
อาจจะพลาดไปแล้วผมก็ น้อมรับผิดแล้วผมก็ขอโทษ
และผมก็สำนึก แต่ผมมีความรู้สึกว่า
เมื่อเราตกแล้วอะ เราจะต่ำไม่ได้
เมื่อเราตกตกลงไปแล้วเราทำไม่ได้
เราจะทำอะไรสิ่งหนึ่งผมมามองเห็นยอดยอดวิวยอดไลค์ทุกคนเนี่ยที่ให้กำลังใจครับ
ที่พิมพ์มาเนี่ยผมนั่งมองตลอดอะ
ผมมีความรู้สึกว่า คนที่เขารักเราเขาก็ยังเข้าใจเรา
อืม นี่ค่ะ
เป็นไงคะพี่เบิร์ตลีลาการขายขนม
แค่ทองม้วนเนี่ยแป๊บเดียวขายหมดเลย

ตพระกาโตะนะคะนายพงศกรจันแก้วค่ะ
ก็หลังจากมีข่าวเฉาคุณผู้ชมตามข่าวกันอยู่แล้วนะคะ
มีความสัมพันธ์กับศรีกาตองเบิกเงินวัดเพ็ญญาตินครศรีธรรมราช
เพื่อเอาไปปิดข่าวอะไรอย่างนี้แล้วถูกดำเนินคดี
ทีนี้ก็เป็นพ่อค้าออนไลน์อย่างเต็มตัว
คนดูเป็นหมื่นนะคะแต่บางครั้งยังหลุดปาก
เรียกแฟนที่ไปดูการไลฟ์ว่าโยม

ทองม้วนเคลือบมะพร้าว หมดเกลี้ยงหนึ่งร้อย แปดสิบเก้า ถุง ใน เวลา ห้านาทีผมลองแล้ว ตอนเย็นครับว่า ผมได้สินค้านี้มาวัน นี้ ทุกคน
ดูให้ดีๆเป็นขนมทองม้วน โอ้โหนี่ พ่อค้าออนไลน์ดาวดวงใหม่ โอ้โห
ค่ะ กล้วยไข่เคลือบน้ำผึ้ง สองร้อยถุงก็หมดในเวลาไม่กี่นาทีค่ะพี่เบิร์ต
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะคะขอทำมาหากินจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ
อยากจะกลับไปร้องเพลงด้วยค่ะก่อนบวชเคยร้องเพลงใช่ไหมคะ
ตอนไลฟ์ก็เลยขอโชว์ร้องเพลงสักนิดหนึ่งโชว์ลูกคอสักหน่อย
กอดที่ห่างเหินบอกว่าคุณแม่ชอบฟังเพลงนี้ค่ะ